มาเบิ่งผู้บ่าวหล่อๆน้ำนี้

หล่อด้วยบารมี
หล่อด้วยสิ่งดีที่เอามาฝากกันคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าพ่อมนศิษย์พร้อมด้วยเหล่าลูกชายบุญธรรม

ไปทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแก้วจุลามณีค่ะ
อยู่ที่ท่าน้ำเกียรติกายเขตดุสิตนี่เอง
แล้วก็ไปไหว้ขอพรท้าเวสวรรณแน่นอนคุณค่ะ
ด้วยความที่พี่มนต์สิทธิ์ขึ้นชื่ออยู่แล้ว

มีหายนำโชควางอยู่ไม่รู้หายทองคำหรือเปล่า

วางอยู่หน้าองค์ท้าเวสวรรณล้วงเลขมงคลมีหรือคะ

ได้เลขอะไรไปช่วยกันดูคลิปค่ะ

คือแทบไม่เห็นนะคุณผู้ชมแต่ตามที่พี่แกพูดนะคะ

ลูกชายเนี่ยล้วงครั้งที่สองก็ได้เลขหนึ่งเหมือนกัน

พี่มนต์สิทธิ์เป็นคนล้วงอีกครั้งได้เลข๔
สรุปมาตามนี้หนึ่งหนึ่งสี่จ้ะพี่จ๋า
ถั่วแระก็มีเลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งพี่แจ๊
จำได้อะ สี่สี่เนี่ย

อันนี้จดไว้ก่อนนะเลขแรกของเราสตาร์ทด้วยหนึ่งหนึ่งสี่
ไปกันต่อค่ะไปทำบุญเสริมดวงกันหน่อย
การงานขอให้ปังหน่อยกับลูกทุ่งสาวเสียงหวานหลานยะโม
น้องใบเฟิร์นสุธิยาขึ้นชื่อว่าเป็นนักร้องสายบุญคุณค่ะ
สำหรับน้องใบเฟิร์นล่าสุดวันว่างจากการร้องเพลง

เมื่อวานเนี่ยน้องเดินทางไปทำบุญไหว้พระ
ที่วัดมะขามจังหวัดปฐุมธานีคุณผู้ชม
ดิฉันบอกเลยนะว่าที่วัดแห่งนี้ดังมาก
บงสายบุญเดินทางไปกราบไหว้ที่ศาลกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งน้องใบเฟิร์นบอกมาว่าวันที่ไปทำไปทำบุญมาเนี่ยคนเยอะมากจริงพี่
แต่อยากจะให้พวกคุณนะสังเกตเลขที่ถาดผลไม้เขา
เห็นจะไหมเดี๋ยวสังเกตดีอันนี้กำลังจุดทูปไหว้พระ
ตายแล้วมาไวมาก

เลขเก้าแปดน้องใบเฟิร์นบอกกับน้องรถเบ้นผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าตัวเลขนี้นะพี่เขาเขียนมาอยู่แล้วอะ
ว่าเราจะเลือกผลไม้ถาดไหนยังไงเซตไหน
ถวายท่านเซียนแปะโรงศรีนะคะ
แล้วก็ถามว่าทำไมถึงไปไหว้ขอพรที่นี่
น้องบอกว่าเซียนแปะโรงศรีเขาโด่งดังเรื่องอะไร
การงานท่านชื่นชอบคนที่ขยันทำงานทำมาหากิน
แล้วส่วนใหญ่ที่ไปขอพรเรื่องงานเรื่องธุรกิจ
พ่อค้าแม่ขายไปที่นี่ขายดิบขายดีทุกคน

น้องบอกขอเคลียร์คิวไปไหว้พระขอพรเลย

อีกอย่างคือน้องบอกว่าเป็นคนขยันทำงาน
ชอบทำงานมีเงินเยอะแบบนี้
ใช่ต้องขยันด้วยมูด้วยยิ่งปังไปกันใหญ่คุณผู้ชม
ไปค่ะไปส่องเลขเด็ดกันต่อ
เลขสวยรถสวยของลูกทุ่งสาวตัวแม่พี่แมงปอชนทิชาคุณผู้ชมค่ะ
อะปรบมือดังๆรัวๆให้เลยกับความขยันขันแข็งของพี่แมงปอ
ล่าสุดนี่ทำงานเก็บเงินถอยรถใหม่ป้ายแดงจ้า

เพราะเพิ่งจะอ่านข่าวที่เจ้าตัวไปขอโชคขอลาบ
ล่าสุดคุณผู้ชมไปล้วงลูกปิงปองหวังขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ
ที่วัดกุนนทีรุธารามเขตห้วยขวางนี่เอง
ซึ่งพี่เขาทรายเนี่ยเขาไปเจอกับเศรษฐีใหม่ที่เพิ่งจะถูกรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
งานนี้รอช้าอะไรล่ะคะทำการล้วงขอโชคขอลาบบ้างซะเลย

อะลองลอง
มาดูนะดูนะเลขหก

เก้าเลขเก้านะ เอา เอา แปด เฮ้ย แปด

ใครบางคนสับสนหกกับเก้าใช่ไหม
เขาก็เขียนเป็นตัวเลขบอกเลยหกก็คือหก

ในคลิปพี่เขาทรายเขาบอกว่าชอบเลขหกกับเลขเก้า

หกเก้าแปด แต่ละตัวนะเป็นเลขสวยทั้งนั้นนะพี่แจ๊ค จริง

ใช่วันที่สิบหกต้องได้รวยกันแน่นอน